เอามาดูคลิปเด่นประเด็นดังประจำวันนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยนะคะ
เข้าไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านถนนเพชรชบุรีค่ะ
พอเข้าไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขามีอาการหายใจไม่ออกที่หน้าอกนะ
และหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำแต่พอเดินไปเข้าห้องน้ำ
เขาเดินผ่านรอปภแล้วเขาบอกรอปภมองหน้าแปลก
ก็เลยเข้าไปตบสั่งสอนรอปภและเพื่อนรอปภ.
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็ถ่ายคลิปไว้สิคะเขาบอกว่ามันมันเกิดขึ้นได้ยังไง

ผู้หญิงที่เดินจูงมือตามนี่นะคะก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่แหละ

ชื่อจริงชื่อว่านายธนกรดุสิตนพคุณ
โบ้ประตูผีค่ะ ทีมข่าวของเราอยากทราบว่า
คนคนนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ตามจนเจอตัวนะคะ
ไปคุยกับเขาค่ะเขาบอกว่าเขายอมรับก่อนเลยอย่างแรก
ผมเป็นผู้ชายที่ก่อเหตุทำร้ายเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจริง
แต่ทำไปเพราะวันก่อเหตุดื่มเหล้ามากับเพื่อน
ความดันมันขึ้นสูงหายใจไม่ออกเขาบอกเกือบจะตายอยู่แล้ว
ภรรยาพาไปโรงพยาบาลค่ะพยาบาลให้ยาลดความดันนอนดูอาการ
บอกระหว่างนอนดูอาการปวดปัสสาวะลุกไปเข้าห้องน้ำ
แต่พอจะเดินช่วงที่จะไปเข้าห้องน้ำ รอปภยืนอยู่และถามเขาว่า
จะไปไหนตัวเองคิดว่า เอ๊ะรอปภมองหน้าหาเรื่องหรือเปล่า
ก็เลยเดินเข้าไปตบสั่งสอนเขาบอกว่าเรื่องทั้งหมด
อยากขอโทษรอปภที่ทำลงไปเพราะความโมโหณคืนนั้น
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสามสิบมกราคมห้าทุ่ม
ทีนี้ทางโรงพยาบาลค่ะนายวิเชียนศรีนวกุลผอโรงพยาบาลนะคะ
แถลงชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้น
อย่างแรกเลยบอกว่านายธนกรเป็นผู้ป่วยจริงนะคะ

เจ้าหน้าที่เองไม่มีคำพูดลักษณะตำหนิหรือผู้ใจหยาบคายกับผู้ป่วยเลย
พอยืนยันว่ากระบวนการของโรงพยาบาลไม่ได้ล่าช้า
ใช้เวลาทั้งหมดไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ทีนี้ไปถามแพทย์เวรประจำห้องฉุกเฉินคืนวันเกิดเหตุ
บอกว่าผู้ป่วยมาถึงก็บอกมีอาการเหนื่อยหอบ
จากการวินิจฉัยน่าจะภาวะสุราเป็นพิษ
เนื่องจากดื่มสุรามาระหว่างที่ให้ยาแล้วก็มีการเจาะเลือด
เห็นว่าคนไข้ปกติแต่จู่ไปเข้าห้องน้ำ
แล้วไปบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องตาม
แล้วก็เกิดเหตุการณ์เหมือนในคลิปเลยค่ะ
โรงพยาบาลเองยังไม่มีการพิจารณาดำเนินคดีกับใครนะคะ
มีเพียงรอปภที่ถูกตบหัวแหละค่ะไปแจ้งความไว้แล้ว
ส่วนการไม่ตอบโต้ของรอปภเป็นการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ที่จะต้องมีเมตตากับผู้ป่วยนะคะ
สรุปแล้วมีเพียงรอปภเท่านั้น
เพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บโดยตรงนะคะไปแจ้งความค่ะ